ไปดูเรื่องนี้ก็ฮือฮาเหมือนกันเมื่อกี้งูเห่า
ส่วนตัวนี้งูหลามตัวใหญ่นอนกกไข่อยู่ไป
นับดูซิว่าที่นี่มีกี่ฟอง
ฟอง ใช่สิบแปดฟองคุณ เยอะนะนี่หูไข่งูหลามเลยนะ สิบแปด ก็เยอะอยู่นะ
อยู่ใต้โพรงหินนะคะแม่งูหลามก็ตัวอย่างใหญ่เลย
ยาวประมาณ สองจุดห้า เมตรนอนกกไข่อยู่ตรงนี้
บ้านเลขที่หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์หมู่แปดบ้านไผ่ตำบลเมืองเก่า

โอ้โหยกแผงซื้อยกแผงไหมล่ะ
ไม่ใช่ไข่ไก่ นี่ขนลุกเลย
บ้านนี้เป็นบ้านของคุณสมศักดิ์เคนกุลอายุหกสิบหกปีนะ
ชาวบ้านที่ทราบข่าวโอ้โหมารอลุ้นเลย
มารอนับจำนวนไข่และความยาวของแม่งู
รวมถึงบ้านเล็กที่อะไรก็จดจำกันไปแล้วกัน
นะคะเขาบอกว่านี่เป็นความหวังใหม่
ในการที่ ความหวังใหม่ เดี๋ยวเป็นเป็นอะไรนะ คุ้นๆจังเลย
เป็นความหวังใหม่ที่จะนำไปเสี่ยงโชค
เผื่อว่าจะมีโอกาสได้เป็นเศรษฐีในงวดสิบหกพฤษภาคมนี้บ้าง
เจ้าของบ้านเขาบอกว่าก่อนหน้านี้ขุดดินนะ
ขุดโอ้โหขนลุกขุดดินตรงนี้แล้วสังเกตเห็นไข่
ตอนแรกคิดว่าเป็นไข่งูสิงหรือเปล่าก็เลยปล่อยไว้
จนกระทั่งมาดูอีกรอบคราวนี้เห็นแล้วจ้ะแม่งูเป็นแม่งูหลาม
นอนฟักไข่อยู่ก็เลยเล่าให้ชาวบ้านฟัง
แล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่นะคะให้เขามาจับงูไปมอบให้กับป่าไม้กะบินบุรี
เพื่อจะปล่อยคืนสู่ธรรมชาติในป่า
ดูจับไปแล้วจับไปแล้ว
คือจริงเขาก็จะจับมันไปอยู่ในพื้นที่ป่าที่ควรจะอยู่นั่นแหละคุณผู้ชมนะ
อย่างที่บอกไม่ได้ทำอันตรายอะไรกับมัน
น่ากลัวจังเลย